เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
ไปที่บ้านของชายชาวมอน
แล้วพอเข้าไปเนี่ยเหมือนกับไปคุยกัน

ท้ายที่สุดมีการยิงกันแล้วก็ทำให้ชาวมอนเสียชีวิต
เหตุสลดนี้เนี่ยชาวมอนเสียชีวิตต่อหน้าลูกน้อย

ใช่ค่ะพอตำรวจสพสังขระบุรี
ก็ประสานแพทย์โรงพยาบาลสังขระบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการรีบไปค่ะ
ขับรถไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นพอไปถึงเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้
ยกพื้นอยู่กลางป่าสวนยางพาราในหมู่บ้านใหม่พัฒนาที่จังหวัดกาญจนบุรี
บนบ้านเนี่ยไปเจอนายเคเมาอายุ สี่สิบสาม ปีสัญชาติมอน
โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดที่ศีรษะนะคะ
ตอนไปถึงเนี่ยนายเคเมานอนหายใจรวยรินอยู่กลางบ้าน
แล้วเจ้าหน้าที่พยายามยื้อชีวิตให้ช่วยเหลือให้ปั๊มหัวใจ

โอ้โหนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตสุดเลยนะคะ
ท้ายที่สุดเนี่ยนายเคเมาอาการสาหัสค่ะเสียชีวิต
ระหว่างที่นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ไปถามภรรยาของนายเคเมาคือนางจอนะคะ
นางจอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยนะ ครับ
มีผู้ชายคนนึงมาหาสามีที่บ้านพัก
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอวันเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นตัวภรรยาอยู่กับสามีในบ้านพักแล้วก็ลูก
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดที่หน้าบ้าน
มาอีกวันหนึ่งนะเพราะว่า ยี่สิบเก้า มีนาก็มารอบหนึ่งแล้วเมื่อวานก็มาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยภรรยาบอกว่าเปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์
หยิบอาวุธปืนเดินมาหาสามีในบ้าน
ทีนี้ตัวภรรยาตกใจวิ่งออกมาจากในบ้านแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับคุยกันทะเลาะกัน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง ทีนี้ค่ะตัวผู้ชายที่มาที่บ้านเนี่ยนะ ครับ
ก็ออกมาแล้วก็ขี่มอไซค์ไปแบบใจเย็น
หลายคนเนี่ยเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ข้างเขามีการจัดงานศพ

เขาก็ได้ยินเสียงนะแล้วเขาก็วิ่งมาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้สามีของเธอเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่เขาก็รู้แหละว่าคนก่อเหตุคือใคร
เพราะว่าไปตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าคนก่อเหตุก็มีคดีติดตัวเยอะนะ
พยายามฆ่าด้วยคดียาเสพติดด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามกดดันลงพื้นที่ไปตามตัวคนร้าย
จนกระทั่งประมาณหกโมงยี่สิบนาทีตอนเย็นเนี่ยนะ
นายสัญญาชูอินหรือว่าในเพ้งเนี่ยมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวในสัญญามาที่สพสังขระบุรี
ทีนี้ตอนที่สอบปากคำเนี่ยนะนายสัญญาเขาปฏิเสธทุกกรณีเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงนายเคเมา
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าแต่ก่อนหน้านี้นะ
มาหานายเคเมาที่บ้านพักจริง
แล้วหลังจากนั้นอีกวันนึงก็มาแล้วก็เหมือนกับมีปากเสียงกัน
มีเรื่องการทะเลาะชกต่อยกัน
แล้วมีเพื่อนของนายเคเมาอยู่ด้วย
ตอนที่ตัวนายสัญญากำลังชกกับนายเคเมาอยู่เนี่ยนะ
เพื่อนของนายเคเมาเนี่ยเอาปืนมายิงใส่นายสัญญา

มันไม่ได้โดนตัวนายสัญญาไม่ได้โดนตัวเขา
มันไปโดนนายเคเมาแล้วนายเคเมาก็เลยล้มลง
แต่นี่จากคำให้การของเขานะคือตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อมาก

แล้วก็เลยคุมตัวนายเคเมาเอาไว้ไม่ให้ประกันตัวด้วย
เพราะอะไรไปไล่ตรวจสอบประวัติ
ไปไล่ตรวจสอบประวัติดูปรากฏว่านายสัญญาเนี่ย
มีประวัติเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมคดียาเสพติด

พอพ้นคุกออกมาก็ติดกำไรอีเอ็ม
แล้วเนี่ยก็เพิ่งพ้นคุกออกมาได้เดือนหนึ่งเอง
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าให้ประกันตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือเปล่า
และที่สำคัญคือตำรวจเขาตรวจสอบประวัติดู
ปรากฏว่านายสัญญากับทางนายเคเมาเนี่ย
เคยมีประวัติผัวพันเกี่ยวกับธุรกิจมืดด้วย อ๋อ

ทีนี้ต้องมีการสอบปากคำนายสัญญาอีกแล้วครับ
ว่าเขาจะให้การเหมือนเดิมหรือเปล่า

แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนนะฮะ

ใช่เพราะว่าภรรยาของนายเคเมาก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ไม่ได้พูดถึงเรื่องเพื่อนของนายเคเมาที่มาด้วย